คุณผู้ชมครับกลับมาติดตามขีดเส้นใต้ประชามติกันต่อในช่วงนี้นะครับผมรับหน้าที่ต่อจากคุณเขมสร

ผู้เชี่ยวชาญด้านของข้อมูลตัวเลขเชิงวิชาการ
ที่จะสะท้อนถึงพฤติกรรมคนในโลกโซเชียล
อาจารย์ครับวันนี้เนี่ยไทยรัฐทีวีมีข้อมูลชุดตัวเลข
ร่วมกันกับบริษัทแสนรู้จำกัด
ก็มีการจัดเก็บข้อมูลซึ่งบริษัทแสนรู้จำกัดเนี่ยนะครับ

แล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลผ่านตัวเลขออนไลน์แบบเรียลไทม์
วันนี้ชุดข้อมูลตัวเลขที่จะปรากฏจากนี้ไปเนี่ย
เป็นการทยอยเก็บสถิติข้อมูลมาอย่างต่อเนื่อง
อาจจะไม่สามารถการันตีได้ทั้งหมดว่านี่คือสิ่งที่จะสะท้อนทิศทางอนาคตของประเทศไทยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่บอกได้เบื้องต้นว่าการเมืองไทย
หรือความรู้สึกนึกคิดของคนในโลกโซเชียลนั้นเขามองกันอย่างไร
อาจารย์ครับ ถ้าพูดถึงวิธีการจัดเก็บก่อน
วิธีการจัดเก็บข้อมูลต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันจำเป็นไหม

หรือจะต้องมี keyword อะไรบ้างที่จะเป็นตัวดึงดูดความสนใจของคนในโลกโซเชียลครับ
ในการเก็บข้อมูลในครั้งนี้นะครับ

แล้วไปดูว่าคนที่อยู่ในโลกสังคมออนไลน
เขาคุยกันว่ายังไง เขาสื่อสารกันยังไง อืม

แล้วมารวบรวมเรียบเรียงมาจัดระบบใหม่ครับ
ซึ่งในเบื้องต้นนะครับมีการรวบรวมข้อมูลจากประชากรประมาณสักแสนกว่าคน
แล้วก็มีการดึงชุดข้อมูลออกมาประมาณสัก หนึ่งแสนเก้าพัน กว่าข้อความครับอาจารย์
ปรากฏตัวเลขดังที่ปรากฏหน้าวอลเมื่อสักครู่นี้
นั่นคือชุดข้อมูลเบื้องต้นที่เรารวบรวมดึงมาจากแหล่งต่างๆ
เอาชุดนี้ก่อนครับอาจารย์บอกอะไรเราบ้าง

ซึ่ง สาม ตัวหลักเนี่ยจะเป็นการเก็บรวบรวมเอาไว้

เรียบเรียงใหม่ว่า แต่ละคนมองประเด็นต่างๆอย่างไรบ้างครับ
ซึ่งอย่างที่อาจารย์บอกว่าข้อมูลนี้มันจะเป็นชุดข้อมูลที่แฝงฝังไปตลอดเลย ครับ
ไม่ว่าในอนาคตสมมุติว่าวันนี้ผมอายุ
เมื่อผม ห้าสิบ ปีก็ยังคงจะมีข้อมูลชุดนี้อยู่

สิงหาคม ก็ประมาณสัก ยี่สิบ วันโดยประมาณนะครับ
แล้วยังมีชุดข้อมูลต่อไปครับอาจารย์เชิญตรงนี้ครับอาจารย์ครับ
ข้อมูลต่อไปกำลังจะบอกเราว่า
จากการสอบถามความคิดเห็นของประชาชนในเบื้องต้นนั้นนะครับคุณผู้ชม
ก่อนหน้านี้เขาคิดว่าเขาจะไปรับหรือไม่รับข้อมูลอะไรอย่างไรเนี่ย
บรรยากาศข่าวคราวที่ปรากฏก็มีผลเหมือนกัน
พอไปสอบถามว่าถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปดู
คุณจำเหตุการณ์ต่างอะไรได้บ้างที่เกิดขึ้น
แน่นอนครับในช่วงประมาณปลายปลายเดือนกรกฎาคมอาจารย์
ข่าวลิงที่พิจิตรฉีกบัตร

ถัดมาครับไม่กี่วันอดีตนายกอภิษฎครับ
ได้มีการแถลงจุดยืนว่าไม่รับร่างรัฐธรรมนูญชุดนี้ร่างนี้
ให้เหตุผลคือรอชุดที่ดีกว่าเพื่อวันที่ดีกว่า

ถัดมาครับพอต้นเดือนสิงหาคมอดีตนายกยิ่งลักษณ์ก็ออกมา
แถลงจุดยืนเหมือนกัน บอกว่าไม่รับร่างรัฐธรรมนูญ
และหลังจากนั้นครับถัดมาอีกหนึ่งวัน สาม สิงหาคมนะครับ

ก็มีการโชว์ความแข็งแรงของหีบบัตรพลาสติก
ซึ่งเบื้องต้นสั่งมาประมาณ ห้าหมื่น หน่วย

สุดท้ายปรากฏโยนไปโยนมาหีบแตก
นี่คือข่าวปรากฏที่คุณผู้ชมสามารถจดจำได้
อาจารย์ครับมันบอกอะไรเราบ้างข้อมูลชุดเหล่านี้

เมื่อคู่กับประชามติมากที่สุด
ถ้าสังเกตดูคือในอดีตเวลาเราดูทีวี
เราเห็นข่าวต่างแล้วเนี่ยเราอาจจะอยู่เฉย

แต่ทุกวันนี้เราสามารถสื่อสารทางออนไลน์ได้
ข่าวที่เกิดขึ้นคือ ห้า ข่าวที่มีคนพูดถึงกันมาก

ในวันที่ปรากฏเป็นข่าวดัง ๆ ที่เกิดขึ้นมา

เรื่องแม้กระทั่งเรื่องกรณีที่โยนหีบเลือกตั้งแล้วแตก
คนในออนไลน์สื่อสารกันนอกจากคุยแล้วยังทำอะไรครับ
สังคมออนไลน์ยังสื่อสารด้วยการวาดเป็นการ์ตูน

อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในสื่อสังคมออนไลน์ที่เมื่อปี ห้าสิบ ไม่เคยเกิดขึ้นครับ
ครับ แต่สิ่งที่น่า น่าสงสัยก็คือว่าอาจารย์ครับ
จากชุดข่าวที่ปรากฏนี้นะครับคุณผู้ชมมาดูข้อมูลชุดต่อไป
นั่นคือการสอบถามความเห็นคนในโลกโซเชียลในเบื้องต้น
ว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะไปรับหรือไม่รับ การออกเสียงประชามติในรอบนี้นะครับ
ซึ่งก็รวมถึงสองคำถามเลยนะครับอาจารย์ทั้งร่างรัฐธรรมนูญแล้วก็คำถามพ่วงด้วย

กว่าเปอร์เซ็นต์ครับบอกว่าไม่รับ

แต่ทำไมกระแสที่จะออกไปใช้สิทธิ์หรือกระแสที่จะออกไปรับ
นี่มันมีจำนวนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เลยครับอาจารย์
เพราะคนที่จะออกไปรับนะครับ มักจะอยู่เฉยๆ

แล้วเขาไม่แสดงความเห็นทางการเมืองออกไปในสื่อสังคมออนไลน์เท่าไหร่
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าสังเกตก็คือว่าคนที่ไม่รับ
มักจะแสดงความคิดเห็นทางการเมืองอย่างชัดเจนประกาศชัดเจนจุดยืนชัดเจนเลย
นะครับเนื่องจากว่าเขาไม่มีเวทีอื่นในการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองเหมือนกับปกติ
ในปี ห้าสิบ อาจจะออกมาเดินรณรงค์อาจจะออกมาแสดงความคิดเห็นที่ชัดเจนได้
ในปีนี้ไม่สามารถทำได้ เขาสามารถทำได้เฉพาะในออนไลน์ในในสื่อสังคมออนไลน์เท่านั้น
เพราะฉะนั้นตัวเลขที่เกิดขึ้นจึงค่อนข้างชัดเจนครับว่า
ในสื่อสังคมออนไลน์เนี่ยไม่รับจะมีมากกว่ารับ รับอาจจะอยู่เงียบๆ
แล้วเดินไปที่หน้าคูหากาตรงนั้นก็ได้
เหมือนกันคุณผู้ชมครับต่อเนื่องเลยไปแบบรวดเร็วนะครับ
พื้นที่ประเทศไทยที่เราจำลองมาให้คุณผู้ชมติดตาม
นี่คือการสอบถามความคิดเห็นแล้วแบ่งเป็นรายภาค
ว่าแต่ละภาคเนี่ยเขาจะรับหรือไม่รับอย่างไรบ้าง
ซึ่งส่วนใหญ่ครับคุณผู้ชมเริ่มดูกันที่
ในพื้นที่ภาคเหนือนะครับ สีแดงนี่ครับอาจารย์
นี่คือส่วนใหญ่แล้วคือเห็นว่าจะไม่ไปรับ

อีกหนึ่งภูมิภาคของประเทศไทยประชากรหนาแน่น

มาครับในพื้นที่ภาคกลางคุณผู้ชมครับ

สีแดงก็ยังคงมากกว่าสีเขียวอีกเช่นเดียวกัน

ในพื้นที่ภาคใต้สีแดงเนี่ยก็ชัดเจนเหมือนกันนะครับ
คือทั้งประเทศส่วนใหญ่แล้วแนวโน้มก็คือว่า
ถามก่อนหน้านี้จะไม่รับอย่างแน่นอน

ชุดข้อมูลต่อไปคือถามว่าแล้วคุณผู้ชมเนี่ย

ส่วนใหญ่สีเขียวนะครับประมาณ ยี่สิบห้ากว่าเปอร์เซ็นต์

เพราะว่าที่ผ่านมาประชาสัมพันธ์เข้าถึงประชาชนน้อย
ประชาชนพอไม่สามารถสื่อสารได้โดยตรงนะครับ
ประชาชนเลยต้องการเรียกร้องให้มีการประชาสัมพันธ์
ในเรื่องของการลงประชามติเนี่ยให้มาก
แสดงความคิดเห็นมากครับในสื่อสังคมออนไลน์ว่า
ทำไมไม่รู้เรื่องทำไมจะต้องทำยังไง
เป็นความกังวลที่เกิดขึ้นของคนที่อยู่ในสื่อสังคมออนไลน์
เพราะไม่รู้ก็เลยอยากจะรู้ก็เลยสนใจมากยิ่งขึ้น
ไปดูกันต่อครับชุดข้อมูลจากโลกโซเชียลที่เรารวบรวมกันเอาไว้
นั่นก็คือการสอบถามความคิดเห็นของคุณผู้ชมนะครับ

นำโด่งมาเลยครับ ลุงตู่นายกลุงตู่ครับ
พลเอกประยุทธ์รองลงมาก็เป็นอดีตนายกอภิษฎ
อดีตนายกยิ่งลักษณ์อาจารย์มีชัยแล้วก็กกตสมชัย

สอดคล้องกับเรื่องประเด็นข่าวต่างๆ ที่เกิดขึ้นมานะครับ

ท่านนายกรัฐมนตรีแน่นอนครับมีการพูดถึงเรื่องประชามติค่อนข้างมาก
หรือแม้กระทั่งอดีตนายกทั้งสองท่าน
เวลาที่มีการพูดถึงเรื่องการลงประชามติ
แนวโน้มของคนที่คล้อยตามนะครับ
หรือแนวโน้มของคนที่สนับสนุนก็มีอยู่จำนวนหนึ่ง
แม้กระทั่งกรณีของกกตสมชัยเองครับ

ประชาชนก็เลยสนใจจากตรงนั้นควบคู่กับคำสำคัญคือประชามติครับ

ครับคุณผู้ชมก็คือชุดข้อมูลจากการสอบ
ความคิดเห็นของคุณผู้ชมที่ติดตามผ่านหน้าจอทีวีไทยรัฐทีวี
ซึ่งคำถามคือคุณผู้ชมเนี่ยวันนี้ถ้าไปใช้สิทธิ์
จะรับหรือไม่รับการออกเสียงประชามติในรอบนี้
ผลปรากฏว่าจากประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าคนนะครับอาจารย์
กว่าคนบอกว่านี่ครับแท่งสีเขียวนำโด่งมาผิดกับเมื่อกี้นะครับ
ในขณะที่แท่งสีแดง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บอกว่าไม่รับ
อาจารย์ครับ เกิดอะไรขึ้นทำไมมันพลิกโผพลิกผันกันแบบนี้ครับ
ในการตัดสินใจหน้าจอนะครับ
อาจจะมีการผิดเพี้ยนบ้างก็ตรงที่เวลาท่านตัดสินใจกดไปนะครับ
กลัวว่าคนจะรู้นะครับก็เลยอาจจะไม่ได้ตัดสินใจตรงเท่าไหร่
แต่โดยภาพรวมแล้วมันคือภาพสะท้อนของการปรากฏการณ์วันนี้ที่เกิดขึ้นครับ
บอกได้ชัดเจนไหมครับว่าตัวเลขเหล่านี้เนี่ย
แน่นอนว่าเดี๋ยวคะแนนจริงจากกกตออกมาน่าจะเป็นทิศทางคล้ายๆกัน
ผมเชื่อว่าอาจจะใกล้เคียงกันกับตัวเลขนี้
แต่อย่างไรก็ตามเราต้องรอคะแนนจริงจากกกตนะครับ

แล้วเดี๋ยวเราจะมีการวิเคราะห์และบรรยากาศต่างเนี่ย

ช่วงหน้ากลับมาติดตามขีดเส้นใต้ประชามติกันต่อครับ